มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เนี่ยก็พาดหัวหน้าหนึ่งตัวใหญ่เลยค่ะตัวใหญ่มากฮะเป็นพาดหัวใหญ่เลยครับ
ปล้อมจับพันศักดิ์ก็คือกองปราบ
ล้อมจับพันศักดิ์หวิดปะทะขึ้นลำพร้อมยิงที่รีสอร์ทระยอง
หญิงคู่ใจห้ามไว้รับแค่จัดหาปืนให้มือปืนฆ่าเสียปั๊ม ครับ
เหตุการณ์นี้การฆ่าสองสามีภรรยาเสียปั๊มที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็สุดท้ายสามีสะแก้วสุดท้ายเนี่ยสามีเสียชีวิตส่วนภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็แกล้งตาย
หลังจากนั้นเราก็ตามข่าวกันเราก็จะได้ยินข่าวเสียท้ง
ที่เคยเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเดิมเฮียท้งเนี่ยนะคะ
ก็มีการตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าสำนึกผิดทีนี้ค่ะกรณีของนายพันศักดิ์ที่เป็นอดีต
นายตำรวจเคยก่อคดีมาหลายคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาตามอยู่หลายวันเลยนะ
ตามข้อมูลได้จนเมื่อวานช่วงเย็นนะคะสามารถคุมตัวได้ที่รีสอร์ท
ที่จังหวัดระยองนั่นเองนะคะซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ยังให้การปฏิเสธ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม พันตำรวจเอกจิรภพภูริเดช
รักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบรามพร้อมตำรวจกองกำกับการสนับสนุน
และปฏิบัติการพิเศษ ก็คุมตัวนายพันศักดิ์มงคลศิลป์เป็นอดีตนายตำรวจยศพันตำรวจโทอายุ หกสิบสอง ปี พร้อมกับภรรยา คือนางธนพรสุขโขใจอายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งทั้งสองเนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องหา
ร่วมกันฆ่านายประชาวรทัศน์เจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง
ที่ถนนเทศบาลหกที่สะแก้วรวมถึงภรรยาของนายประชาได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
เท่ากับเจ้าหน้าที่ก็ตามไล่ล่าตัวนายพันศักดิ์มาสิบกว่าวันแล้วนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มทั้งสองคนได้ที่รีสอร์ทที่จังหวัดระยอง
เมื่อสักช่วงประมาณบ่ายเย็นเมื่อวานนี้
เขาก็ไปหลบซ่อนอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ไปเข้าพักอยู่นาน
รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
ทีนี้เอาเล่าแบบนี้ก่อนว่าพอคุมตัวจากระยองมาถึงที่กองปราบแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวเข้าห้องประชุมไปสอบปากคำ
ก็เห็นว่าผู้ต้องหาคือนายพันศักดิ์เนี่ยนะคะก็มีอาการอิดโรยแล้วก็เคร่งเครียดตลอดเวลา
ผู้สื่อข่าวก็ถามหลายคำถามเหมือนกันแต่ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพันตำรวจเอกจิรภพได้สอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
ทีนี้นายพันศักดิ์ให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นคนงานรับจ้างจากเฮียท้ง
แล้วก็เป็นคนจัดหาปืนให้กับมือปืนทั้งสองคน
แต่ตัวเขาไม่ได้เป็นคนลงมือลั่นไกลนะ
ไม่ได้เป็นคนสังหารนายประชาแล้วก็ยิงภรรยา
ทีนี้เขาก็บอกด้วยบอกว่าเขาได้รับค่าจ้าง
เฮียท้งเนี่ยเป็นเงินหลักแสนบาทแล้วก็ไปจ้างมือปืนต่อ
ทีนี้ถามว่าทำไมล่ะถึงรับงานนี้
เขาบอกว่าเฮียท้งเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือตลอดเลย
เงินช่วยเหลือเรื่องคดีเก่าให้หยิบยืมเป็นประจำ
เมื่อก่อนสนิทกันตั้งแต่ตัวเขารับราชการตำรวจไง

พอเฮียท้งอยากให้ช่วยเหลือก็เลยช่วยเหลือ

หลักแสน ครับ ประมาณถึง ห้าแสนไหม
คือสิ่งที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าทางทางเฮียท้งเนี่ยมันเป็น
ก็เป็นเหมือนกับรู้จักกันมาเนี่ยเขารับรับราชการอยู่เป็นพวกกันนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
จน กระทั่งหลบหนี คดีต่างๆเนี่ย

เมื่อเฮียท้งเอ่ยขอขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณ
ขออภัยคุณผู้ชมนี่คือเสียงรักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามนะคะ
ที่เมื่อวานนี้เขาก็เป็นคนสอบปากคำนายพันศักดิ์ด้วยตัวเอง

เพราะว่ากว่าจะตามติดตามจับกลุ่มตัวนายพันศักดิ์แล้วก็ภรรยาได้
ตำรวจเขาก็ไปเริ่มสืบสวนจากในพื้นที่สะแก้วก่อนนะ
เขาไปแกะรอยไล่ล่าตามเส้นทาง
จากพื้นที่ที่เกิดเหตุยิงในปั๊มที่สาแก้ว

จุดนี้นายพันศักดิ์นำรถเก๋งคัมรี่มาจอดทิ้งไว้แล้วก็หนี
ทีนี้ค่ะเขาไปแกะรอยไปหาเบาะแสจากเพื่อนสนิทของนายพันศักดิ
ที่เคยติดคุกด้วยกันเป็นชาวระยอง
ก็เลยเดินทางไปสอบสวนหาข้อมูลนะคะ
รู้ว่านายพันศักดิ์หลบหนีไปอยู่ที่รีสอร์ท
ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

รีสอร์ทที่อยู่ในพื้นที่จนมาถึงจุดที่ไปเจอตัว

ปรากฏว่ามีคนมาเช่าห้องเป็นผู้หญิงนะ
เช่ามาหลายวันแล้วแล้วไม่เคยออกไปไหนเลยคุณ
สั่งข้าวทีนึงเนี่ยนะก็สั่งมาสองจานสามจานทั้ง
ทั้งที่มาเปิดห้องเป็นผู้หญิงคนเดียว
อยู่คนเดียวเอ๊ะทำไมสั่งข้าวเยอะจังต่อวันเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยกระจายกำลังกันนะคะ

ให้ผู้ต้องหาที่อยู่ข้างในออกมาใช้เวลาประมาณทักสิบนาที
ระหว่างนั้นรายงานข่าวบอกว่าได้ยินเสียง
เป็นเสียงขึ้นลำกล้องปืนนะคะจากในห้องเลย
ชุดจับกลุ่มก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยนายพันศักดิ์ผู้ต้องหา

แต่ไม่แน่ใจว่าจะยอมมอบตัวหรือเปล่า
ก็เลยเตรียมจะพังประตูเข้าไปแต่จังหวะนั้นเองค่ะ
ภรรยานายพันศักดิ์เปิดประตูออกมา
แล้วตะโกนบอกนายพันศักดิ์ที่หลบอยู่ในห้อง

ก็เลยทำให้นายพันศักดิ์ยอมออกมามอบตัว
แล้วก็ถูกคุมตัวมาที่กองปราบนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็ตำรวจยังพูดถึงเมื่อกี้แหละฮะ

เพราะว่านายพันศักดิ์ก็หยิบยืมเงิน
เฮียท้งเป็นประจำเฮียท้งก็ให้การช่วยเหลือ
เรื่องเงินระหว่างหลบหนีคดีต่างด้วย
แล้วก็จากคำให้การทั้งหมดตำรวจยังไม่ปักใจเชื่ออยู่นะ
ว่านายพันศักดิ์ไม่ได้ยิงเอง
ว่านายพันศักดิ์เอาเงินไปจ้างมือปืนอีกนะครับ
ก็ต้องขยายผลพิสูจน์ความจริงกันต่อ
ส่วนสาเหตุการตายของเฮียท้งนั้นนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าได้มีการสั่งการ
ให้ทางภูมิกับการสามกองบังคับการปราบปรามไปตรวจสอบ
จากแนวทางสืบสวนก็ยังน่าเชื่อว่า
เป็นการฆ่าตัวตายเพราะสำนึกผิดในเรื่องที่เกิดขึ้นอีก
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานพอหลังจากสอบปากคำ

เดี๋ยววันนี้ตำรวจกองปราบจะส่งตัวผู้ต้องหา
ให้กับทางตำรวจภูทรสาแก้วในพื้นที่เกิดเหตุดำเนินคดีต่อด้วย
ผู้ต้องหาคนนี้ประวัติเขาโชคโชนเหลือเกินค่ะ
ก่อคดีใหญ่มาอย่างอุ้มฆ่าสองแม่ลูก

อุ้มฆ่าเผาเสียอ้วนตลาดโรงเกลือปี ห้าหก
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดสาแก้ว

แต่ทีนี้ก็หลบหนีการประกันตัวระหว่างอุทธรณ์ไง
แล้วก็เป็นลูกน้องคนสนิทของนายชะลอเกิดเทศ
หัวหน้าชุดคดีเพชรซาอุด้วยนะคะ